ช่วงนี้หลายพื้นที่ในภาคใต้ต้องระวังพายุฝนที่ตกหนักนะครับ
อย่างที่จังหวัดสตูนพายุพัดต้นไม้ล้มทับบ้าน

ขณะที่จังหวัดสงขลาพายุถล่มงานสมโพธิ
ทวดหัวเขาแดงจนประตูซุ้มงานและเต็นต์ขายสินค้าเสียหายครับ
ประตูทางเข้างานสมโพธิทวดหัวเขาแดง
ซึ่งเป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของเทศบาลนครสงขลา
ก็อยู่ในสภาพที่เสียหายล้มทับสายไฟฟ้านะครับ
จากนี้ก็ยังมีเต็นต์ร้านค้าล้มระเนระนาดตลอดแนว
หลังเกิดพายุฝนพัดกระหน่ำและมีลมกระโชกแรง

เพื่อให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตฝนตกและลมพัดแรงต่อเนื่อง

ส่วนป้ายโฆษณาตามจุดต่างเสียหาย

เร่งตรวจสอบระดับน้ำภายในคลองบางใหญ่
ซึ่งเป็นคลองที่เชื่อมจากตัวเมืองออกสู่ทะเล
รวมทั้งตรวจสอบระบบสูบน้ำ
ให้มีความพร้อมรับมือน้ำท่วมด้วย
ที่จังหวัดระนองนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักส่งผล
ต่อภูเขาริมถนนสายระนองหาส้มแป้น
เส้นทางหลวงชนบทหมายเลข สี่ศูนย์
กิโลเมตรที่สี่อุ้มน้ำไม่ไหว

ไหลลงพื้นผิวถนนแต่ยังไม่กระทบผิวถนนมากนัก
เจ้าหน้าที่เตรียมเครื่องจักรและกำลังคนเฝ้าระวัง
เหตุดินเลื่อนไหลและน้ำป่าไหลหลากตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่ตำรวจภูทรเมืองยะลาได้เข้าตรวจสอบ

ล้มทับรถกระบะเสียหาย สาม คัน
บริเวณหน้าโรงงานรมควันถนนอุตสาหกรรมเขตเทศบาลนครยะลา

ซึ่งกำลังจะมีการจัดงานวันพรุ่งนี้
พายุที่พัดแรงก็ส่งผลให้เต็นท์ภายในงานเสียหายไปบางส่วน
และที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน
พายุพัดต้นไม้ขนาดใหญ่ขนาดสี่คนโอบ
ล้มทับบ้านชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดตำบลทุ่งนุ้ย
ส่งผลให้นางจันจานีหัดล่าอายุ สี่สิบสี่ ปี
เสียชีวิตทันทีมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน
สำหรับจังหวัดสตูลมีพื้นที่เสียหายจากพายุแล้ว
อำเภอรวม เก้าสิบสี่ หลังคาเรือนครับ